โลกโซเชียลก็เผยแพร่คลิปนี้ออกมาอีกแล้วนะครับ
รถพยาบาลกำลังจะรีบนำตัวผู้บาดเจ็บ

แต่ว่ารถคันหน้าไม่หลีกทางให้

รถหวอ
ขอทางเนี่ยประมาณ
นาทีแล้วก็ยังไม่หลบข้างทางให้นะ อืมถ้าเป็นญาติโกโหติกาของคนขับก็มี
ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับ

คนขับรถคันที่ตามหลังรถกู้ชีพ

โอ้โหเขาขอทางกันมานานแล้ว
จริงไหลทางก็น่าจะสามารถหลบลงไปได้
น่าจะปล่อยให้รถกู้ชีพกู้ภัยเขาไปก่อนได้ไหม
น้ำใจไม่มีรถพยาบาลมีคนเจ็บ
แต่ดูสิช่วยแชร์กันส่งต่อหน่อย
เพื่อบอกคนอื่นให้หลบรถกู้ชีพ
นะครับหนึ่งส่งต่อของคุณจะเป็นบุญต่อคนบนโลกนี้

แล้วก็เพจดังแชร์คลิปนี้ออกมา

ถ้าเป็นญาติโกโหติกาของคุณล่ะ
จะทำยังไงคุณต้องนึกถึง ผู้ป่วยผู้เจ็บที่อยู่ในรถด้วยนะครับ

ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายนะครับ
ด้านนายแพทย์สัญชัยชาสมบัติผู้ช่วยเลขาธิการ
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือว่าสพช.
เปิดเผยว่าเรื่องการหลีกทางให้รถกู้ชีพฉุกเฉิน
ถือว่ามีความสำคัญมากต้องบอกแบบนี้

เมื่อสมองขาดเลือดเพียงแปดนาที

ขอวิงวอนให้ผู้ใช้รถใช้ถนน

แล้วให้รถกู้ชีพวิ่งผ่าไปตรงกลาง

เฉพาะรถกู้ชีพที่เปิดสัญญาณไฟเท่านั้น
แม้จะเป็นรถกู้ชีพที่ตีเปล่า
ก็ควรหลีกทางให้เช่นกัน
แม้ว่าตีเปล่ามาไม่มีสัญญาณไฟมานะครับ
แต่เขาถือว่าเป็นรถฉุกเฉิน
ยังไงก็ตามเขาจะต้องไปปฏิบัติภารกิจ
ตอนนั้นเขาอาจจะไม่ได้รับคนเจ็บคนป่วย
แต่ว่าเขาก็ต้องไปเข้าเวรอยู่โรงพยาบาล

เขาก็ต้องไปเข้าเวรรับช่วงต่อถูกต้องไหม
คือภารกิจของเขาเกิดขึ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ดังนั้นถ้าเห็นเมื่อไหร่หลีกทางให้เขาทันทีนะครับ

พระราชบัญญัติจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อย
ก็ระบุชัดนะครับว่าผู้ที่ไม่หลีกทางให้รถกู้ชีพฉุกเฉิน

กรณีไม่อำนวยความสะดวกให้รถกู้ชีพฉุกเฉิน
ซึ่งส่วนตัวเห็นว่าเป็นโทษปรับที่น้อยไป
ทางด้านของผู้ช่วยเลขาธิการสพชนะ

ควรมีการเพิ่มโทษให้มากกว่านี้
เพราะการช่วยชีวิตคนถือว่าสำคัญมากที่สุดนะครับ